จากการทำหน้าที่คุมทีมชาติไทยนะครับ
ก็ทำให้ในโลกโซเชียลเองเกิดกระแสฮือฮาอยู่พอสมควรทีเดียว
แล้วก็ในวันนี้เองก็มีความเคลื่อนไหวเป็นกลอน
ในขณะที่สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยบอกว่า
ส่วนจะหาใครมาเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนคนต่อไปนั้น
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลบอกว่าขอเวลาก่อนในการตัดสินใจ
โดยสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยออกประกาศอย่างเป็นทางการ
แจ้งยุติการปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับ
ทางสมาคมเนี่ยได้รับจดหมายลาออกจากทางสปอร์ตฮีโร่เรียบร้อยแล้ว
ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถมาโดยตลอด
เข้ามาพูดคุยกับสมาคมกีฬาฟุตบอลในช่วงเที่ยง
โดยยึดแนวทางสร้างรากฐานเยาวชนให้แข็งแกร่ง
เพื่อเป็นอนาคตของทีมชาติไทยในฟุตบอลโลก สองพัน
แล้วก็การเจรจาการพูดคุยกันเป็นไปในทิศทางที่ดี
แต่ต้องให้สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเนี่ยเป็นคนตัดสินเท่านั้นครับ
ดูให้ท่านด้านล่างชั้นรับความหวังที่พวกของเรา
ที่พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนะครับนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยมีกุญซือกว่า สิบ รายเสนอโปรไฟล์เข้ามา แต่ยังไม่ตัดสินใจ
เพราะขอเวลาพิจารณาถึงเงื่อนไขหลายๆข้อก่อน และยังไม่ยืนยันว่าจะเป็นโค้ชคนไทยหรือโค้ชต่างชาตินะครับ
ส่วนกรณีของโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะคะที่มีข่าวว่าสนใจคุมทีมชาติไทย
ทางพลตำรวจเอกสมยศเนี่ยก็บอกว่าโค้ชคนนี้เองก็มีภารกิจสำคัญคือศึกซีเกม
ซึ่งทับซ้อนกับโปรแกรมของทีมชุดใหญ่อยู่นะครับ
มีอีกหลายคนนะครับ มีอีกหลายคนซึ่งบางท่านเนี่ยได้แสดงความตั้งใจจะบินมาคุยนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเราให้เวลาเขาเขาจะบินมาคุย
ก็มีหลายคนนะครับมีทั้งในยุโรปก็หลายคน
ซึ่ง ทางสมาคมก็ต้องดูว่าถึงแม้เขาจะเป็นบิ๊กเนม
แต่ว่าเรารับเขาได้ไหม
ผมคุยทุกอย่างนะครับคุยถึงเรื่องอุปนิสัยใจคอ
ความ เป็นส่วนตัวนะครับ
ถามแม้กระทั่งว่าดื่มเหล้าสูบบุหรี่หรือเปล่า
เพราะว่าเราอยากสร้างแบบอย่างที่ดีให้กับนัก
รอดูนะครับ แล้วก็เอาใจช่วยว่าช้างศึกทีมชาติไทยจะเป็นอย่างไร
จากเรื่องของฟุตบอลช้างศึกทีมชาติไทยคราว